ไปที่จังหวัดตราดกันบ้างเกิดอุบัติเหตุครับ
รถกระบะบรรทุกอาหารทะเลแช่แข็งเนี่ย

เสียหลักไปพุ่งราวกั้นถนนหักสองท่อนเลย

อ่านี่นี่รถเห็นไหมเหลือแต่หัวเนี่ยพี่ต้น
กระเด็นหมดเลยฮะ ส่วนส่วนท้ายหาย

ครับจากสภาพที่เห็นหลายคนบอกว่าน่าจะรอดยากใช่ไหม
เหตุดังกล่าวเกิดขึ้นบนถนนสุขุมวิทย์พื้นที่วังกระแจอำเภอเมืองตราดครับ
ตำรวจสภเมืองตราดกู้ภัยสมาคมสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานไปตรวจสอบนะครับ
ที่เกิดเหตุพบนายนิกรทรงฤทธิ์อายุสามสิบปีคนขับรถคันนี้ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะแน่นหน้าอกนะครับ
มีแผลถลอกตามร่างกายกู้ภัยเนี่ยเร่งประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลตราดนะครับ
ในที่เกิดเหตุพบรถกระบะของบริษัทเติมสุขขนส่งจำกัดอยู่กลางถนนแบบนี้
สภาพหักกลางส่วนหัวไปทางส่วนท้ายไปทางครับมีน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ย
รั่วไหลออกมาเลอะเต็มถนนเลยเกรงว่าจะเกิดไฟไหม้กู้ภัยต้องเร่งฉีดน้ำนะครับ
แล้วก็ใช้ผงเคมีเนี่ยมากรบน้ำมันเอาไว้ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า
รถกระบะคันดังกล่าวเนี่ยแล่นมาจากตัวเมืองตราดครับ
่งหน้าไปจันทบุรีเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุยางล้อหลังซ้ายมันระเบิด
ระเบิดปั๊บรถเสียหลักพุ่งฟ้าไปฟาดเอาเนี่ยฮะรั้วกั้นขอบถนนเนี่ยครับ
สภาพก็เลยเป็นอย่างที่เห็น พนักงานสอบสวนระบุว่า
รถคันดังกล่าวบรรทุกอาหารทะเลแช่แข็งมาเต็มคันนะครับ
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยยางหลังเกิดระเบิดนะครับ
เนื่องจากรถเนี่ยมีน้ำหนักมาก ซึ่งตำรวจจะได้สอบปากคำคนขับเพิ่มเติม
แล้วก็แจ้งความเสียหายต่อนะฮะทรัพย์สินของทางราชการ
เพราะว่ามีราวกั้นเนี่ยขอบถนน ซึ่งเป็นในความรับผิดชอบของแขวงการทางตราดเนี่ย
รับทราบน่าจะต้องจ่ายค่าเสียหายไปด้วยนะครับ
เขาไปตีราคาว่าไอ้ราวกั้นถนนนี่เท่าไหร่
เหมือนเสาไฟฟ้าเนี่ย ไปชนเขาไม่ได้

นอกจากเราเจ็บรถเราพังค่าเสาไฟ
ไปรักษาตัวให้หายก่อนฟื้นมาอีกทีต้องจ่ายเงินคืนเขานะครับ